คุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเจอวัตถุปริศนา
มันติดไฟด้วยมีควันพวยพุ่งขึ้นมา
เอามือตบแล้วเอาน้ำสาดแล้วมันแรงขึ้นเฉยเลย
มันคืออะไรอะคุณผู้ชมลุกติดไฟแต่ว่ามันโดนน้ำไม่ดับนะ
แล้วก็มีควันพวยพุ่ง เอ๊น้ำแข็งแห้งหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่
มีไฟติดแบบนี้เนี่ยคนนี้เขาก็เอาน้ำเตะน้ำสาดเข้าไป
เอาเท้าเตะน้ำสาดเข้าไปก็ยังไม่ดับครับ
ไฟก็โหมไหม้แรงขึ้นเลยสงสัยว่ามันคืออะไรฮะ
พอโพสต์นี้เผยแพร่ไปชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
บางคนบอกว่าเป็นอลูมิเนียมฟอสไฟ อลูมิเนียมฟอสไฟซึ่งพี่เบิร์ตจะให้คำอธิบายได้ ค่ะ เออ
อลูมิเนียมฟอสไฟด์คือ พี่เรียนศิลป์ฝรั่งเศสดอมเอ้ย เอออย่ารังแกกันเลย เออ
หยอกหยอกเขาบอกว่าอลูมิเนียมฟอสไฟเป็นยาฆ่ามอดครับ มันคืออะไรเออ
เวลาโดนน้ำเนี่ยจะเกิดไฟลุกไหม้บางคนก็บอกเป็นกรรมฐาน
บางคนบอกเป็นแก๊สก้อนโดนน้ำแล้วก็จะเป็นแก๊สอาเซทิลินติดไฟ
แล้วตกลงคืออะไรกันแน่เนี่ยต้องถามคนนี้ อ่า

ไปฟังอาจารย์ ออสหน่อยฮะ ที่มีคลิปวิดีโอเกิดประกายไฟบริเวณครับ
สำหรับเคสที่มีคลิปวิดีโอเกิดประกายไฟบริเวณริมถนน
แล้วก็มีประชาชนพยายาม ใช้น้ำเนี่ยดับไฟนั้นนะครับ

เป็นสารเคมีที่ทำปริยากับน้ำแล้วเกิดประกายไฟได้

อลูมิเนียมฟอสไฟต์นะฮะกลุ่มฟอสฟอรัส

ซึ่งอลูมิเนียมฟอสไฟต์มันก็คือยา ลมมอด

ก็ส่งมาให้อาจารย์น็อตตรวจได้นะครับ
สำหรับ เคส ที่มี คลิป วิดีโอ เกิด นี่ อาจารย์ออส ก็ ให้ความเห็น
ทางภาควิชาเคมีว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมฟอสไฟด์ครับ

แต่ก็ยืนยันนะว่าถ้าจะให้ชัดเจนเนี่ย
ต้องตรวจด้วยห้องแล็บต้องเข้าห้องทดลองครับ